หวัดบุรีลำนะฮะที่ตำบล สนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีลำนะครับ
มีชาวบ้านเนี่ยที่เขา บอกว่าเขาถูกหลอกไปทำพิธีแก้คุณสัย
บอกว่าเนี่ยมีมนต์ดำเข้ามาที่ตัวนะต้องไปทำพิธี
แต่ปรากฏว่าพ่อหมอเนี่ยเอาทองไปน้ำหนักทองคำสองบาท
เงินอีกหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับรวมแล้วก็ห้าหมื่นกว่า
แต่ว่าโดนไปสองครั้งนะเหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้
ที่สนวนนะฮะตะบนสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
คนที่เขาเป็นผู้เสียหายคือนางสุบินกิริรำอายุหกสิบห้าปี
บอกว่าถูกหลอกนะฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูมานะครับ บอกว่าถูกหลอก
เพราะว่าเธอเนี่ยไปทำงานบุญทอดกระถิ่นที่วัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนี่นะ
ป้าสุบินเขาบอกนะ ตอนที่ไปทำบุญทอดกระถิ่นอยู่
อยู่ปวดท้องแล้วก็ปวดหัวด้วยแบบรุนแรงมาก
มีคนมาทักว่าโดนของแน่ถูกทำคุณสัยใส่
ต้องไปทำพิธีแก้ ป้าซูบินก็ไปเลยนะไปตามที่เขาบอกนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาถูกมนต์ดำเหมือนกัน
มนต์ดำเนี่ยต้องไปทำพิธีแก้คุณสัยแล้วก็หายก็เชื่อก็เลยไป
ไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ติดกับวัดนั่นแหละ
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งผิวขาวอายุสักสี่สิบเป็นพ่อหมอ
อันนี้จำลองเหตุการณ์นะ ป้าสุบินเขาเล่าให้ติฟัง
ติก็เลยเนี่ยอ๋อทำยังไงอะป้าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ท่านก็ดูท่าทางของติตามไปด้วยค่ะต่อไปเราไม่ต้องทำกราฟิกแล้วมั้ง
ติทำได้ทุกอย่าง นี่นะ เนี่ยไปถึง พ่อหมอคนนี้รู้แค่ว่าเป็นชาวสุรินทร์
ทำพิธีให้แล้วก็มีเพื่อนบ้านคนนึงมาคอยช่วยพ่อหมอ
ชื่อว่านางละเอียด อ่านี่เอาเอากราฟิกมาแล้ว ค่ะ
ติไปก่อนดูกราฟิกก่อนนี่นะ พ่อหมอก็ทำพิธีแก้บนนำนะ
แล้วก็ตอกไข่ใบนั้นให้ดูปรากฏว่าในไข่ใบนั้นที่ตอกออกมา
เอาไข่มาวนที่ตัวเหมือนกับมันดูดออกมาหมดค่ะแต่อันนี้มีเส้นผม
ไม่มีตะปูก็ถือว่าเสร็จพิธีค่ะอ่าป้าสุบินก็อ่า
สบายอกสบายใจหายปวดหัวปวดท้องนะแต่ว่านางละเอียด
ที่มาคอยช่วยพ่อหมอบอกว่าต้องให้ค่าครูด้วยเงินสองบาท
แต่วันนั้นไม่มีเงินติดตัวมาเลยฮะไม่มีเงินติดตัวมาเลย
นางเอียดที่ป้าสุบินบอกนะบอกนางเอียดเนี่ยก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยแต่มันต้องทำมันต้องมีทำพิธีแบบในการที่จะ
บูชาครูงั้นถอดสร้อยคอทองคำมาวางไว้ก่อนกันแล้วกัน
โอ้โหสร้อยน้ำหนักตั้งสองบาท ก็มันสองบาทเท่ากันไง
อันนั้นมันเงินสองบาทไง แต่มันต้องใช้สองบาทไง
คุณเข็มมาสอน เอามาวางไว้บนพานก่อน เพราะพ่อหมอต้องเอาไปทำพิธีต่อ
คือต้องไปลงอัคระแก้คุณสัยเดี๋ยวมันไม่จบ วางไว้แล้วเดี๋ยวอีกสามวันมาเอาคืน
อ่าอันนี้คือวางไว้ อ่าอีกสามวันเดี๋ยวมาเอาคืนนะ วางไว้ก่อน
แต่เนี่ยเขาไปเจอกันทำพิธีกันเก้าพฤศจิกายนวันนี้สิบสี่พฤศจิกายนแล้วนะ
มันผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่ได้ทองคืนเลย อืม
เขาว่าครูเข้ามาแล้วอาจารย์เข้ามาแล้วพี่จะพี่จะไปดูไหมมา
ฉันจะพาไปดูเขาก็ดีแค่ดูดีดูหาย เห็นว่ามีเอาข่งเอาไข่มาอะไร
เขามาเวียนหัวก็เขาก็จะจะถอดอาคมออกจากร่างฉัน
เวียนเสร็จแล้วเขาก็เอาจานมาโชะดูก็เห็นเส้นผม
เขาว่าจะทำให้เป็นบ้าเขาว่างี้เขาไม่มีเงินก็มีทองก็ถอดให้เขาไปเขาว่างี้
ฉันก็ไม่รู้สึกตัวฉันก็ถอดให้เขาฉันจะถูกเวทมนต์เขามั้ง
ฉันไม่มีเงินเขาก็ถ้าสร้อยมีก็เอาให้เขาไปยายเอียดก็บอกฉันอย่างนี้
ฉันก็ถอดให้อาจารย์คันฉันน่ะมันโดนหลอกเขา ฉันมันโง่ตัวเราน่ะ ฉันไม่รู้เรื่องเลย
ทีนี้ทองคำน้ำหนักสองบาทมันก็สี่หมื่นกว่าบาทใช่ไหมอ่าแล้วแล้วมันไปห้าหมื่นกว่าบาทได้ยังไงอะ
ป้าซูบินบอกว่าแบบนี้คือวันที่ไปวันแรกเก้าพฤศจิกายนก็เป็นอย่างที่เล่า
ทีนี้พอผ่านไปเนี่ยแล้วมันยังไม่ได้ทองคืนไง มันยังไม่ครบกำหนดสามวัน
แต่พอผ่านไปแค่สองวันก็คือวันจันทร์ที่สิบเอ็ดอ่าหลังจากไปเสาร์ที่เก้า
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดนางเอียดที่อยู่กับพ่อหมอโทรมาหา
บอกว่าต้องมาทำพิธีอีกนะ อ่า ไอ้ที่ว่าเอาทองใส่พานไว้น้ำหนักสองบาทเนี่ย อ๋อ
ต้องลงอัคระอะไรเนี่ยแต่ว่าวันนี้ต้องมาทำพิธีอีกมันมีเพิ่มอีก
แล้วเอาเงินมาแลกกับทองไปก็แล้วกัน อ่าแต่ว่าเอาเงินมาหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยบาทอะ
แลกกับสร้อยคอทองคำไป พอไปถึงให้เงินเข้าไปหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยบาท
แต่ทองคำก็ไม่ได้คืน ยังไม่คืนให้ บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาเอา นี่ฮะ
ก็เลยกลับมาก่อนแล้วก็ไปอีกทีครั้งที่สาม ตอนที่ครบกำหนด
ทีเนี้ยไม่ไม่ได้คืนเหมือนเดิมแล้วจะเอาเงินจะเอาเงินอีกครั้งที่สามอะ
แต่ป้าสุบินบอกไม่มีเงินให้แล้ว ก็ พ่อหมอกับนางเอียดก็บอกว่า
งั้นรออีกสามวันมาเอาทองกับเงินคืนอืมแต่ว่าป้าสุบินบอกว่ารู้สึกว่าคราวเนี้ย
ถูกหลอกแน่นะเพราะว่าตอนที่ว่าจะให้รออีกสามวันเนี่ย
อ่าเพราะว่าทำไมต้องรออีกสามวันนะนี่มันก็ครบกำหนดที่สัญญาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอะ
พ่อหมอเขาบอกว่าป้าเนี่ยไปทำผิดครู
เดี๋ยวต้องไปเข้าโบสถ์ทำสมาธิอีกอืมคือมันขยายไปเรื่อยเรื่อยอะโอ้โห
ซึ่งป้าสุบินบอกว่าก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะถูกหลอกหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้เวลาที่เขาขยายไปเรื่อยมันยังไม่ครบกำหนดไงโอ้โหแต่เชื่อป้า
โอ้เห็นใจคุณป้า เออก็เลยไปเล่าให้ลูกสาวฟังนะ
แต่ลูกสาวบอกว่าแม่ไม่ต้องไม่ต้องรอแล้ว นี่ฮะ โดนหลอกแน่แน่ไง
ลูกสาวป้าลูกสาวบอกถูกหลอกแน่แม่
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพห้วยราชแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนนางเอียดที่อยู่กับพ่อหมอนะเรายังไม่เจอตัว คนนี้สำคัญเนอะ
ใช่ ก็คนในหมู่บ้าน เป็นคนโทรตามเป็นคนยุให้ถอดสร้อยวาง ใช่
เป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ข้อมูลจากชาวบ้านว่านางเอียดนี่เขา มีญาติอยู่
ชื่อว่าจิน อยู่ในพื้นที่นี่แหละก็เลยไปหาที่บ้าน
จะไปถาม คนที่ชื่อจินหน่อยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
แต่ว่าคนที่ชื่อจินเขาไม่คุยกับติฮะ ติไปถึงนี่
ถูกไล่ออกจากบ้านเลยเดี๋ยวท่านดูครับ
หนูน่ะจะมาถามหน่อยเรื่องที่ทำพิธีนั่นน่ะ
ทำทำทำพิธีคือยังไงวันนี้เขามานานหรือยังฮะ
เราเราเคยทำพิธีกับเขาบ้างไหม ไม่เคยไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักเอาแต่เขาไปทำพิธีที่บ้านแม่นะ
เห็นว่าแม่ไปบอกกับทางทางยาย ว่าอย่าเรื่องที่บอก
เรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกใคร แกละเปอะ เป๊ะคือ คือเนี่ยหนูอยากจะให้ให้
ให้แม่คนชี้แจงหน่อย ไม่เอาไม่คุยไม่คุย
แล้วแม่เคยรักษาเขากี่ครั้งนะไม่เคยรักษาใครมีแต่หาหมอแม่
หมอคนนั้นอะหมอปฏิวัติอะ หมอนามัยนู่นคำพันธ์นู่น ไม่แล้วคือแบบ
ก็เนี่ยฮะก็ยังไม่เจอตัวนะพ่อหมอก็ไม่เจอ
นางเอียดก็ไม่เจอคนที่คิดว่ารู้จักกันไปถึงเขาก็ไม่คุยกับติ
ก็ไปขอให้ตำรวจช่วยเร่งรัดติดตามตัวพ่อหมอให้หน่อย
พอหมอเอาทองไปน้ำหนักสองบาทเงินอีกหมื่นสองพันกว่าบาท
ทั้งพ่อหมอทั้งนางละเอียดทั้งคู่นะคะ
ตอนนี้ป้าก็บอกว่าหายปวดท้องปวดหัวหมดแล้ว